บอกแล้วว่าสุพรรณบุรีเนี่ยส้มไปหมดเลย
ไม่ได้มาเป็นเทศกาลขายส้มแต่อย่างใด
แต่เหล่าบรรดาด้อมส้มค่ะเขาไปรอคุณพิธาและพรรคก้าวไกลนั่นเองนะคะ
ลองดูภาพสิคุณผู้ชมนี่คือแค่ภาพฉากวอลของเราเท่านั้นนะ
แต่เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อยก็แล้วกันค่ะ
บรรยากาศที่ลานสนามย่าโรงเรียนอุอนุบาล

สุพรรณบุรีเขาใส่กันมาทั้งหมวกทั้งเสื้อคือพร็อพมาเต็ม
ชุดไทยก็มานะน้องหนูคนนั้นนี่ น่ารักเชียว ใช่เนี่ยน่ะ โอ้โห แต่ละคนน่ารักมาก
ยืนยิ้มแย้มแจ่มใสกำลังเฝ้ารอคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
หัวหน้าพักเก้าไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะคะ

ทั้งที่จริงกำหนดเวลาคือสิบโมงครึ่งนะคุณ
อากาศเนี่ยถึงแม้จะร้อนอบอ้าวแต่เหล่าบรรดาแฟนคลับก็ไม่หวั่นนะคะ
คุณพิธาปรากฏตัวเนี่ยหลายคนพยายามจะเข้าไปถ่ายภาพ
ขอจับมือค่ะเบียดเสียดกันจนแบบแทบจะเดินไม่ได้เลย
แถมยังมีการตะโกนกันเลยนะคะว่านายกพิธา
คุณพิธาเนี่ยก็ขึ้นเวทีบอกนะคะว่า
ตอนทำธุรกิจมาที่สุพรรณบุรีบ่อยนะ
และรู้ว่าสุพรรณบุรีมีของดีอะไรมีที่ท่องเที่ยวที่ไหน
สุพรรณมีแต่ของดีที่สร้างมูลค่าได้

แม้ว่าสสเขตในจังหวัดสุพรรณบุรีจะไม่ได้

ต้องบอกเลยว่ามาเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดนะคะ
และพักเพื่อไทยก็ได้คะแนนไปมากกว่า
แต่คุณพิทาก็บอกก็เป็นพักร่วมรัฐบาลเดียวกัน
การโหวตนะคะที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสาม นี้
คุณพิทาบอกว่าถ้าเพื่อนสอสอจะทำให้ระบบการเมืองปกติ

ไม่จำเป็นต้องเลือกพิธาไม่จำเป็นต้องเลือกก้าวไกล
แต่เลือกอยู่ข้างเสียงข้างมากที่ประชาชนเลือกมา

เขาก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันว่าเอ๊ะทำแบบนี้
เดี๋ยวมีภาพบรรยากาศมาให้ดูด้วยนะครับ
นี่คือบรรยากาศของสีส้มใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ
ดูบรรยากาศสีฟ้ากันหน่อยไหมครับของประชาธิปัตย์นะฮะ
ล่าสุดครับองค์ประชุมของพรรค